คุณผู้ชมเรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องราว
วัยรุ่นผู้หญิงรุมตบกัน

ก็ไม่คิดว่าจะตบกันจริงท้าทายกันไปมา
เดี๋ยวไปเจอกันกลางทุ่งนาเลยแน่จริงก็มาเลย

แค่นี้วัยรุ่นคิดว่ามันคงไม่น่าจะมีอะไรมากมาย
อายุเพียงสิบสี่ปีก็ไปกันห้าคน
อีกฝั่งนึงโอ้โหมาเป็นสิบคน
มีสาวประเภทสองมีวัยรุ่นมามีไม้เบสบอลมาด้วย

เออนั่นไงทำงานนั่นไงเอาไอ้เสื้อมันดับไปขี้ฐาน
เป็นธรรม นะนางสาวเจนจิมราสิงห์รัฐอยู่บ้านโนนเพกาตำบลบ้านแพอำเภอคูเมืองที่บุรีรัมย์ เป็นพี่สาวของเด็กที่
รุมตบเด็กอายุแค่นี้ผมติ่งหูเนี่ยสิบสี่ปีเนี่ยถูกวัยรุ่นอายุเยอะกว่ารุมตบบอกว่าน้องสาวบาดเจ็บหนักมากต้องหามส่งโรงพยาบาลปวดหัวเวียนหัวมีบาดแผลทำร้าย
โดนตกมีพื้นที่ตรงไหนไม่เขียวไม่ม่วงบ้างอะจ้ำหมด

คนเพราะคิดว่าก็เป็นเรื่องที่แบบว่าเคลียร์กันได้ไปกันห้าคนจุดนัดพบคือทุ่งนาปรากฏว่าอีกกลุ่มนึงโอ้โหมากันเยอะครับสิบกว่าคน

ลงแล้วยอมรับว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริงจริง ขณะเพื่อนผู้บาดเจ็บก็บอกว่า

ฝ่ายนั้นเข้าไปรุมทำร้ายก่อนนะครับ
ขณะที่น้องที่โดนตบเนี่ยนะ

แต่ไม่คิดว่าจะทำร้ายกันหนักมากขนาดนี้

ก็กลัวถูกรุมทำร้ายก็เลยไม่มีใครกล้าช่วย
น้องก็เลยโดนรุมไปคนเดียวก็บาดเจ็บกันไป

กลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป